พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะไปดูจอมปลวกรูปทรงประหลาดค่ะ
อยู่กลางทุ่งนานะคะและชาวบ้านแถวนี้บอกว่าน่าจะเป็นจอมปลวกเจ้าที่เจ้าทาง
ครับก่อนหน้านี้เคยบนขอฝนก็ได้ฝนก็เลยไปขอเลข
ไม่รู้ได้เลขอะไรกันมาบ้างครับเนี่ยค่ะมีจอมปลวกนะคะ
เป็นแท่งสูงสองฟุตได้ อยู่บริเวณใต้ต้นไม้นับได้เนี่ยจำนวนเก้าจอมปลวก
อยู่ในที่ดินกลางทุ่งนาหมู่บ้านยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์เป็นจอมปลวกเจ้าที่มาให้โชคให้ลาบนะคะ
ก็คนก็มามีเครื่องขาวหวานเส้นไหว้
เอาแป้งมาทามาส่องหาเลขเด็ดนะคะ
ก็เดี๋ยวรองวดหนึ่งกันยายนกันอยู่
ประมาณว่าไม่เคยเห็นรูปร่างจอมปลวกแบบนี้
เห็นอะไรครับ เลขอะไร เห็นเลข ศูนย์สอง ศูนย์สองตรงไหน

เดี๋ยวลุงลุงเอาให้แน่นะลุงคนดูเยอะนะ

แต่ที่แน่ค่ะเจ้าของที่ดิน
นางสุภาพพวงประยงอายุ
วันที่มาเจอจอมปลวกวันที่สิบแปดสิงหาคม
โอ้ หลายเลขไปแล้วใช่ไหม ใช่

ต้นพอกอยู่แบบใต้ต้นไม้นะคะ
ต้นนี้อายุเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยปี

จอมปลวกสูงประมาณหนึ่งเมตร

ก็เคยมีร่างทรงมานั่งทางในดูนะคะ
ร่างทรงบอกว่าที่เห็นอยู่นี่ของจริง

ก็ดูกันไว้ครับ